ตอบใจแล้วมั้งถูกข้างหน้ามันถูกเปล่า

ไปเจ็ดสองหกข้าง

มันถูกข้างหน้ามันถูกเปล่า แต่เจ็ดสองหกข้างหน้ามันตรงเปล่า อะไรนะ ไม่ตรง
มันสามสามเจ็ด อืม อืม เหรอ สามสามเจ็ดเจ็ดสองหกเหรอ ตายเดี๋ยวนี้มันมาดูนี่กลัวช็อกตาย
เนี่ย ทำไม ก็นึกว่าถูกมันที่หนึ่งชอบตายอยู่คนเดียวนะ อืม เป็นการสนทนาระหว่างป้า อ่า ป้ารัตนา
กับผู้ชายอีกหนึ่งคน ยืนยันว่าเป็นเสียงเจรัตนาพร แล้วเสียงผู้ชายอะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเสียงนี้ไม่ใช่ครูปรีชา เจ๊เกียวรู้จักเสียงผู้ชายหนึ่ง ใช่ไหมครับ ใช่ครูปรีชา ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ รู้จักค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
เสียงผู้ชาย น่าจะเป็นลูกค้าที่เคยมาที่นี่บ่อย

ถัดไปเพราะว่าเลขสองหกนี่มันมันดังมาค่อนข้างหลายเดือนนะคะหลายเดือน

ถามว่าเชื่อไหม เสียง คลิปเสียงเชื่อ พี่คิดว่ารอให้เจ้าตัวเขาตอบเองดีกว่า
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับคำตอบจากครูปรีชาว่า
วันนี้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้จึงลาหยุดอยู่บ้าน
ปกติเวลาไปหานี่ปฏิบัติงานตลอดเลยนะ
ครูปรีชาบอกว่าตนยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ฟัง

เชื่อมั่นในระบบยุติธรรมจะทำให้เกิดความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย
คดีนี้ไม่เครียดไม่วิตกตอนนี้สบาย
และพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจกองปราบทุกประการ

ความจริงจะปรากฏว่าใครเป็นอย่างไร
ไม่มีใครบิดเบือนความจริงได้

จริงหยุดออกมาแล้วนี้จะบอกว่า

อ้าวไม่ใช่เสียงครูปรีชาเหรอคะ กิฟ

เอามาให้มันเต็มเต็มเถอะ อืมเอามาให้มันเต็มเต็มคลิปเสียงที่พี่ได้ยินน่ะที่เป็นของครูจริงๆที่โต้เถียงกันเรื่องหวยเนี่ย อืมอืม
ไม่ใช่เอามาบางช่วงบางตอนแล้วก็มีการโพสต์เอ่อโพสต์เหมือนกับว่าให้คนเข้าใจผิดว่าครูเนี่ยไม่ได้ถูกหวยจริงๆ ครูอืม
เสธการถูกหวย เอ่อเหมือนกับว่าให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจว่าครูเป็นครูกำลังโกหกอยู่ เข้าใจไหม อืม
แต่ตัวพี่อะได้ยิน ว่าเขาคุยอะไรกันในคลิป ทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเขาคุยกันเรื่องหวยแล้วก็มีการทะเลาะกัน อืม อืม
คลิปเสียงค่ะในโทรศัพท์ครูค่ะ
ของครูปรีชามีคลิปเสียงด้วยเหรอคะโทรศัพท์ครูปรีชา

โอ้มีไม่รู้กี่สิบคลิปเต็มไปหมดค่ะมีอยู่ในสำนวนด้วยคุณ ขวัญข้อข้อข้อมูลที่คุยกันเนี่ยอ๋ อคือ คลิปเสียงน่ะพี่บอกเลยนะว่าที่พี่ฟังเนี่ยมันไม่ชัดเลย คล้ายๆ อ่าคล้ายๆแต่ว่ามันไม่ชัด อืม
เสียงที่มันบอกว่าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งผู้ชายคล้ายเสียงคล้ายครูปรีชาบอกว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

ที่
คือประเด็นต่าง
เนี่ยมันออกมาขึ้นทุกวันนะที่ออกมาเนี้ยออกมาจากนักข่าว
บอกตรงๆนะไม่ได้ออกจากทั้งสองฝ่าย ออกจากนักข่าวมากกว่า ก็อยากให้นักข่าวเนี่ยได้สกรีนข้อมูล ในคลิป เสียงนั้นเรา
นิดนึงว่าประดิษฐ์ต่างๆเนี่ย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

แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็จะกลายเป็นประเด็นขึ้นมา อย่า

เลยนะครับ เพราะว่าไอ้คุกซึมคุกสิวเนี่ย
การในการพิสูจน์ก่อนว่าคลิปเสียงนั้นมายังไง
นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริง ก็รอให้มีข้อมูลข้อเท็จจริง
ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เจ็ดสองหกอะ ก็อาจารย์ก็มีแต่

สองหกแต่ข้างหน้ามันไม่ถูก

แต่เห็นอาจารย์เดินอยู่สนามบินน้ำนะวันนี้ไปกันมา

เราซื้อเยอะเกินไงบิดงวดเนี้ย
อ้าวอาจารย์

แล้วเลขตัวนี้มันอยู่ที่อาจารย์น่ะ

เราว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ไม่มี
มาแล้วเนี่ย ไหน

จริงหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเพื่อน เนี่ยแผงของไอ้พัดเพื่อนกันนะเห็นไหม ส่งไปให้เนี่ย เออจริง ๆเนี่ยช่องช่องไลน์ไปให้ดูแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า ก็ส่งไปให้อาจารย์ ก็เรา

แต่เราทำไม ก็จำได้ว่าเจ็ดสองหกไม่รู้ข้างหน้ามันใช่ป่ะมันคุ้นๆด้วยนะ ไม่งั้นไม่ขี่รถกลับไปหรอกเมื่อวานเนี่ย เออ
กลับไปก็ไม่ออกมาคุยไม่ออกมาต้อนรับแขก
เนี่ยดูดูต้นขั้วจะไอ้ต้นเจ้าที่เขาถ่ายรูปส่งมาให้เนี่ยของ ไอ้พัด เออเออเอ
เตา เนี่ย แล้ว พัดค้าขายให้ใครให้เราไหม
เราว่าเราเอาเจ็ดสองหกไปมันใช่ต้นขั้วนี้ไหม

ที่รัฐเขาเอาจากพี่พัฒน์จะค่ะไปส่งให้อาจารย์ เอาจากไอ้พัดมา อาจารย์ลองไปค้นดูก่อนนะ เออก็คือเลขนี้
เลยเพราะฉะนั้นอาจารย์นั่นแหละถูกรางวัลที่

การหาดี เราซื้อไหม

หมายถึงว่าคลิปที่ออกมาเนี่ย ได้ยินคนขายลอตเตอรี่
บอกว่าเอาหวยจากพัดมาไอ้พัดมา
หนูเอามาขายให้ครูปีชาเนี่ยเอามาให้ครูเนี่ย
อันนี้มันบ่งบอกว่าหวยมาจากป้าพัดจริง

มันยาวมันไม่ใช่มีแค่นั้นแต่ไม่ทราบว่ามัน
ตัดออกมาเป็นบางช่วงที่จริงคนปล่อยต้องปล่อยให้หมด

อันนี้ถือว่าเรายังคอมเมนต์ไม่ได้
เสียงนั้นน่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนคุณครูนะคะ ตอนนั้นคิดเดียวที่เราไม่น่าใช่ อ่า
เพราะว่าเสียงมันคุ้นหูเจ๊เกียวคือ
ก็บอกแล้วว่าเขาคุยกับคนหลายหลายช้อย
แต่ว่าเสียงนั้นเหมือนไม่ใช่คุณครู
คุณครูคุยกับคนหลายช้อย
อีกคลิปนึงที่ว่าคุยกันเรื่อง
แบ่งครึ่งคนละสิบห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ของครูปรีชานะคะ

คือคำพูดคำนี้ในโทรศัพท์น่ะ
เป็นลูกค้าของป้ารัตนา

เป็นรุ่นพี่เขาได้
คือการพูดคุยกันก่อนที่
เรื่องสามสิบล้านจะเข้าด้วยซ้ำ
มันนานและเป็นการพูดเหมือนเจ๊เนี่ย

เจ๊จะสมนาคุณให้นู่นให้นี่
เป็นการพูดตามปกติ

แล้วก็ไอ้ที่ว่าแบ่งเบิ่งอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ทางนี้เขาพยายามโยงเรื่อง

เขาเป็นคนอธิบายไม่ชัดเจน

เราก็พูดกันทั่วไปนะแต่ใคร
มาจำว่าใครต้องพูดกับใครตรงไหนบ้างเนี่ยมันจำไม่ได้หรอกครับ
ก็อย่างที่นำเรียนนั่นแหละครับว่าเมื่อวานก็ได้บอกไปแล้วนะ
โทนเสียงเนี่ยมันคล้าย
ก็อย่างที่คุณครูบอกนะครับเรื่องคลิปเสียงเนี่ย
พูดแล้วก็พูดอีกนะครับว่า ใครมีหลักฐานอย่างไร
ก็น่าจะเข้าในกระบวนการศาลนะ อันนี้เป็นการชี้นำประชาชน
แต่คลิปทั้งหมดเนี่ยอยากจะทราบว่าแหล่งที่มาเนี่ย
มาจากแหล่งไหนใครเป็นคนเอามาแล้วแล้วที่มานี้

ดังนั้นเนี่ยจะมาถามครูก่อนเนี่ยต้องไปถามคนที่มาก่อน

ถ้าคนเอามาบอกที่มาของแรงเสียงได้นั่นแหละ
มาคุยกับครูว่าคลิปนี้คืออะไร

อยากจะฝากนักข่าวไปถาม ว่าคลิปนี้มาจากแหล่งไหน
ใครได้มาแล้วมาจากมาอย่างไรนะครับแล้วถึงกลับมาถามครูว่า
คลิปนี้เป็นของครูหรือเปล่า จริงไหม
คือถามมันไม่จบหรอกครับเพราะว่าตอนเนี้ยก็อยากให้นักข่าวเนี่ย
ไปถามคนที่เอาคลิปมาว่าเขาเอามาจากไหนเท่านั้นเอง
แล้วแรงมามาจากแหล่งใดแล้วค่อยกลับมาหาครูว่า
ที่เขามาจากแหล่งนี้นี่นี่แล้วครูว่าไงครับ

แต่ก็อยากให้กลับไปถามว่าแหล่งที่มาของเสียงมาจากไหน
ใครเอามานะครับแหล่งข้อมูลเนี่ยมาจากไหน
นักข่าวนะจะกลับไปถามฝั่งนู้นก่อนว่าเสียงต่างๆที่เข้ามาในแต่ละช่องเนี่ย
มาจากไหนนะครับแล้วให้กลับมาหาครูดีไหม
คือตอนนี้ครูยังไม่ตอบก็ให้การบ้านไปก่อนไง
เป็นครูต้องมีการบ้านให้นักเรียน นักข่าวก็เป็นนักเรียนของครูนะ
กลับไปถามเลยว่าใครได้มามาจากไหนมาอย่างไร
แล้วกลับมาหาครูขอบคุณครับ แล้วที่ท่านที่ ขออนุญาต
ขอเวลาไปไปปิดทองก่อนนะ
คนเราเนี่ยต้นตื่นเช้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันไล่กันได้นะ

มาที่เกิดเหตุกี่โมงไปเจอใครบ้าง
เดี๋ยวมันไล่ได้คุมพยานไม่อยู่ทั้งหมดหรอก
จะมีพยานปากสำคัญรายไหนที่ท่านจะต้องสอบเองไหมคะ ต้องมีแน่นอน
แต่ผมบอกเลยต่อไปนี้ในคดีหวยที่เกิดขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวสอบสวนกลางจะลงไปทำนะ แล้วจะเตือนเลยอย่าเป็นอันขาด
นะใครที่คิดจะทำไม่ดีเรื่องนี้เนี่ยนะเดี๋ยวจะจับให้หมดเลย
เอากี่วันดีอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป